จากที่เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา ที่น้าแอดเนี่ยไปขึ้นเวทีเป็นงานวันเกิดของกำนันพุก อ่า
ล้างบางไปเลยล้างบางบางคน พี่ไม่เอาช็อตที่พูดเหรอ

รู้ไหมว่ากูเป็นใคร เออมาห้ามไม่ให้กูเล่นคอนเสิร์ตเนี่ย เออ ค่ะ
ตอนนั้นแหละคุณผู้ชมแล้วมีการเรียกด้วยนะบอกผู้ว่าอยู่หรือเปล่า
ขึ้นมาเลยขึ้นเวทีมาเคลียร์กันหลังจากนั้นทางฝั่งผู้ว่าเองก็อัดคลิปมาอธิบายว่า
มันเป็นเรื่องราวเพราะว่าตอนนั้นมีสถานการณ์โควิดสิบเก้า อืม
แล้วจังหวัดสุพรรณเนี่ยถ้าจะจัดงานบนเวทีจัดคอนเสิร์ตอะไรเนี่ย
ต้องมาขออนุญาตก่อนแล้วตอนนั้นไม่เห็นมีใครมาขออนุญาตเลย
ล่าสุดน้าแอดขอโทษแล้ว
เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมก้าวร้าวแล้วก็ ไปเล่นที่จังหวัดสุพรรณ
ด่าท่านผู้ราชผู้ว่าราชการจังหวัดอย่างสาดเสียเทเสียนะครับ

คนเราเมื่อผิดเราก็ต้องกราบขอโทษเราครับ
ผมกราบขอโทษ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณ
และผู้ว่าราชการทาง

เมื่อไรที่เราผิดเราก็ต้องยอมรับผิด

ถ้าพี่เล็กไม่มาดึงผมนะวันนั้นยิ่งยิ่งกว่านี้

คนเราทำผิด ต้องกล้า ขอโทษผมเป็น เรื่องที่คาใจอยู่อยาก อ่า
ไม่ใช่ว่าเป็นลูกผู้ชายทำผิดต้องรู้จักปฏิเสธอันนี้ไม่ได้
แล้วนี่เขากล้าขอโทษบนเวทีนะ

เนื้อหาในคลิปก็คุณผู้ชมน่าจะได้ฟังไปแล้ว

รับผิดเลยเพราะเมาแล้วก็บอกด้วยนะว่าโอ้โหถ้าวันนั้นนะ
พี่เล็กคาราบาลไม่มาดึงผมอะ หนักกว่านั้นอีกมันจะยิ่งกว่านั้นอีกครับ
ก็ถือเป็นการขอโทษจากปากน้าแอดโดยตรงครั้งแรกเลยนะ
หลังจากหลายวันก่อนเนี่ยคุณผู้ชมก็มีการโพสต์ขอโทษผ่านโซเชียลมาละ
ย้อนไปสักหน่อยเป็น เหตุการณ์ เมื่อ ต้นเดือน ในงานวันเกิดของท่านปิยพจน์เกียรติชูสกุลครับผมมีเรื่องที่คาใจอยู่อยาก จะฝากพี่น้องชาวลพบุรีว่า
เรื่องที่ไม่อนุญาตให้เขาจัดงานเนี่ยคุณผู้ชมจำคลิปนี้ได้ใช่ไหม
บอกด้วยรู้ไหมกูเป็นใคร
ไม่ได้มีการจงใจกลั่นแกล้งใครแต่อย่างใดแล้วก็ยอมรับว่า
ส่วนตัวท่านเองเนี่ยท่านไม่ได้ถือโทษโกรธอะไร
แต่จำเป็นต้องรักษาเกียรติของตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัด
ก็เลยนำเรื่องนี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วครับ
คือเรื่องนี้ที่ คุณแอดคาราบาลจะต้องขอโทษที่ที่พูดถึงท่านผู้ว่าท่านอื่นๆ
จังหวัดด้วยเนี่ย คือจริงๆอะท่านผู้ว่าสุพรรณอะผมเชื่อนะว่าท่านก็ ไม่ไม่ได้ติดใจ
แต่การกล่าวพาดพิงถึงการทำงานของผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศเนี่ย

มันต้องแยกสองหมวกไง